ต่อกันที่เรื่องราวอบอุ่นอบอุ่นข้างสนามกันบ้างนะคะอบอุ่นจนร้อนเลยทีเดียวล่ะ
สำหรับความสัมพันธ์ของคู่นี้นะคะ ร้อนนี่คืออะไรอิจฉาตาร้อน
อิจฉาตาร้อนด้วยแล้วก็ความสนิทสนมแบบใกล้ชิดแบบอ๋ออืม
แต่ก็ปิดปากอยู่ดีสาวมะนาวสอนสินเนี่ย
ถูกจับภาพหวานกับผู้รักษาประตูตองกวินหลักฐานมัดตัวขนาดนี้
ดูซิว่าสาวมะนาวเขาจะว่ายังไงค่ะ ทำเอาแฟนคลับมีความหวังอีกครั้งนะคะ
ถึงสถานะความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวมะนาวสอนศิลป์กับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยตองกวินค่ะ
ว่าจะมีโอกาสพัฒนามากกว่าพี่ชายที่แสนดีหลังจากถูกแซวกลางสนามบอลนะคะ
เมื่อนักแสดงสาวไปร่วมส่งกำลังใจเชียร์ผู้รักษาประตูมือกาวอย่างคุณตอง
ขอบสนามหลายแมทแล้วนะแต่ว่าสาวมะนาวเนี่ยก็ให้คำตอบว่า
ยังไม่จำเป็นต้องรีบระบุสถานะในตอนนี้เพราะว่าพอใจกับความสัมพันธ์แบบพี่น้องที่ดีอยู่แล้ว
แล้วก็อยากให้ฝ่ายชายช่วยโฟกัสกับเรื่องฟุตบอลมากกว่าด้วย
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่เชียร์แล้วก็ชมว่าคู่ของเธอเนี่ยของมะนาวกับของคุณตองเนี่ย
วางตัวดีเหมาะสมไม่เยอะจนเกินไป
เจ้าตัวบอกว่าเพิ่งทราบข่าวเหมือนกันก็ทราบพร้อมกับทุกคนนั่นแหละ
แต่ก็ไม่ขอออกความคิดเห็นอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขา
ก็ขอให้กำลังใจกับความรักของคนทั้งคู่ดีกว่าค่ะ
เราเองเนี่ยเหมือนเราชื่นชอบฟุตบอลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราไปเชียร์ทีมชาติไทยจริงๆนะวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือก็อยากบอกว่าเหมือนทุกคนเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตองทราบล่วงหน้าไหมว่าเราไปด้วย เออเราก็บอกว่าเหมือนแบบถ้าว่างจะไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตกใจเหมือนกันนะก็เวลาคนที่โดนจับ ในภาพแล้วแบบเฟรมกว้างอะไรอย่างนี้
ตัวฝ่ายชายก็เขินด้วยเหมือนกัน

จบจากวันนั้นโดนแซวทั้งวันรู้จักกันมานานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไปดีกว่าไปเรื่อยอะไรอย่างนี้

ว่าอะไรดีก็เรียกเป็นก็พี่อะไรอย่างนี้ค่ะ

มีคนที่คอยปรึกษาหลายเรื่องอะไรอย่างนี้
สามารถคุยกันแล้วเข้ากันได้อะไรอย่างนี้ก็

ถามถึงเรื่องเมย์กับเจบ้างค่ะ
ทราบมาก่อนไหมครับ อืม
ด้วยทั้งคู่เขารู้จักกันอยู่แล้ว
แล้วคือต่างคนต่างเป็นแฟนคลับซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าสาวมะนาวเนี่ยเขาไม่ค่อยอัพลงอัพรูปอะไรมากมาย